ติดตามรายงานสดได้จากทางด้าน

ไปดูบรรยากาศล่าสุดกันก่อนที่สนาม

ครับก็ความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับ
ของทัพนักเตะทีมชาติไทยนะครับ
ก็ล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ
ตอนนี้ก็แฟนบอลเนี่ย ชาวไทยที่เดินทางมา
ก็ส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจ
นักฟุตบอลทีมชาติไทยกันอย่างคึกคักเลยทีเดียวนะครับในในช่วงนี้นะครับ
คุณเกิกชัยครับก่อนที่จะลงสนาม
ล่าสุดคุณเกริกชัยได้พูดคุยกับทีมงานสตาร์ฟโค้ช
รวมไปถึงซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองกับความมั่นใจในเกมนี้บ้างไหมครับ

ซิโก้ก็บอกอย่างที่ทุกครั้งที่บอกก็คือ
ความมั่นใจของของตัวเขาเองแล้วก็ลูกทีมของเขาเองเนี่ย
ก็เชื่อมั่นอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการที่จะผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายให้ได้
สามแต้มนี่ถือว่าเป็นโบนัสหนึ่งแต้มนี่คือถือว่าเป็นไปตามเป้าของเราอยู่แล้วครับ
ครับคุณเกริกชัยครับและบรรดานักเตะแหละครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง

เมซิเจชนะทิพย์สงกรสินหรือว่าทางด้าน ธิรสินแดงดา
เขาว่ายังไงบ้างครับก่อนที่จะลงเล่นในเกมนี้ครับ
ธีรสินนะครับก็พูดถึงเรื่องของร่างกายของเขานะครับ
เพราะว่าก่อนที่จะลงสนามในเกมนี้นะครับ
แต่ในเกมอันนี้ในช่วงที่เก็บตัวอยู่ที่อิหร่านนะครับ
เขาได้เรียกความฟิตมาอยู่ตลอดเวลานะครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยหลังจากที่พูดคุยกับเขาก็บอกว่า
ตอนนี้ร่างกายของเขาเนี่ยพร้อมเต็มที่
แล้วก็ พร้อมที่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับ
ซึ่งวันนี้เองนะครับในส่วนของธีรสินแดงดา
ก็จะออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่น ตัวจริงให้กับทีมชาติไทยด้วยนะครับ
ดูจากรายชื่อเพิ่งออกมาเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ
เสมอสองสองที่ราชมังคลากีฬาสถานเขาไม่ได้ลงเกมนี้เขาอยากจะ

มากๆนะครับเพราะว่าเจอกับอิรักเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าตั้งแต่

ด้วยนะครับสำหรับชนาธิป สรงกระสินธ์

ขอบคุณมากนะครับนี่คือรายงานสดทางโทรศัพท์มาจากประเทศอีราน
คุณเกริกชัยคุณโทผู้สื่อข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีของเราซึ่งก็ไปเกาะติด
ความพร้อมของทีมชาติไทยตั้งแต่ในวันแรกที่เดินทางไปถึงประเทศอีรานแล้วนี่
อีกไม่กี่ชั่วโมงจะต้องลงทำการแข่งขันในเกมสำคัญแล้วนะครับส่วน